คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะทันตแพทย์พระเด็จ
หนึ่งในผู้ค้ำประกันให้กับทันตแพทย์หญิงดนฤดีได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าได้รับการติดต่อจากทันตแพทย์หญิงดนรดีที่หนีทุน
จนทำให้ผู้ค้ำประกันสี่คนต้องร่วมกันจ่ายเงินแทนคนละสองล้านบาท
รวมแล้ว สี่ ล้านบาท บอกว่าล่าสุดได้รับการติดต่อมาว่า
พร้อมจะจ่ายเงินให้นะพร้อมจ่ายให้พร้อมดอกเบี้ยด้วยนะ
แต่คุณหมอพเด็จบอกว่าไม่เชื่อน่าจะเป็นการพยายามในการยื้อเวลา
แล้วก็ลดความกดดันของกระแสสังคม เพราะถ้าหากว่าทันตแพทย์หญิงดลฤดี
ต้องการจะใช้เงินให้จริงเนี่ย โอนมาเลยเลข ที่บัญชีก็รู้อยู่ แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเออ

โทรศัพท์มาก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็มี ค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งในผู้ค้ำประกันซึ่งเป็นคุณหมอผู้หญิง
เขาก็ออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้บอกเหมือนกันบอกว่า
ทำไมส่งจดหมายไปให้แค่ทันตแพทย์พระเด็จ
ตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนค้ำประกันแล้วก็จ่ายเงินไปให้เหมือนกัน
ไม่เห็นได้รับการติดต่อเลยดังนั้นจึงเชื่อว่า
ทันตแพทย์หญิงดนฤดีไม่น่าจะตั้งใจจะใช้เงินคืนจริงๆ
ทันตแพทย์พเด็จภูลวิทยกิจค่ะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าทันตแพทย์หญิงดลฤดีได้ส่งอีเมลมาหาล่าสุด
ยืนยันว่าจะคืนเงินที่ยืมมาทุกบาททุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ย
และตอนนี้กำลังหาทางกู้เงินอยู่
โดยเธอเพิ่งได้พูดคุยกับผู้ค้ำประกันอีกคนนึง
ซึ่งก็รับทราบถึงความตั้งใจที่จะใช้หนี้แล้ว
พร้อมกับสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ของหมอพระเด็จ
สอบถามเวลาว่าสะดวกเมื่อไหร่อย่างไรจะโทรศัพท์มาคุยกัน
แต่คุณหมอพระเด็จเองบอกว่าไม่เชื่อนี่น่าจะเป็นเพียงคำอ้างลอย
เพราะเธอได้พูดแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ถ้าต้องการจะชำระหนี้จริงก็ต้องทำสัญญาการชำระเงินที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็นำมายืนยันเท่านั้นถึงจะเชื่อ
แล้วก็ในกระแสโลกโซเชียลล่าสุดนะคะ
ที่ชื่อเดวิดเบอร์ตัน
ทันตแพทย์ท่านนี้ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึง
ประชาชนและเพื่อนทันตแพทย์ในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะคุณอรัชพรค่ะ ก็บอกว่า ค่ะ
ระทำที่แสดงให้เห็นถึงการทุจริต ขาดความรับผิดชอบ ไร้คุณธรรม
พร้อมเรียกร้องให้ต่อต้านและช่วยกันเปิดโปงการกระทำในลักษณะแบบนี้
โดยเห็นว่าการที่ทันตแพทย์หญิงได้รับสถานะการเป็นพลเมืองอเมริกัน
ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เป็นข้ออ้างปกปิดการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ทีนี้ในโลกโซเชียลมีกระแสอีกกระแสหนึ่งแรงมาก
คือบอกว่าเอ๊ะหรือว่าทันตแพทย์หญิงดนรดีเนี่ย

หรือว่าตกลงกันอย่างลับกับผู้ค้ำประกัน

เพราะว่าปกติแล้วถ้าหนีหนี้โดนจ่ายสามเท่าถูกไหมคะ

แต่ถ้าหากว่าหนีหนี้แล้วผู้ค้ำประกันรับแทน
ศาลเนี่ยเมตตาผู้ค้ำประกันก็ลดให้เหลือประมาณ สิบ ล้าน
แล้วถ้ามาตกลงคุยกับผู้ค้ำประกันว่า

แบบนี้เท่ากับว่าทันตแพทย์หญิงดนรดี

เรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงพัทรวดีลีลาทวีวุฒิ

คณะทันตยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่คนที่เซ็นค้ำประกันให้กับทันตแพทย์หญิงดนรดี

ว่าให้จ่ายเงินไปก่อนมาใช้คืนทีหลัง
ยืนยันว่าไม่เคยมีการตกลงกันในเรื่องนี้
แล้วก็ไม่เคยได้รับจดหมายเหมือนคุณหมอพระเด็จ
ว่าทางทันตแพทย์หญิงดนฤดีจะติดต่อชำระหนี้ให้
ดังนั้นตอนนี้ก็อาจจะมีการพูดคุยกันกับผู้ค้ำประกันคนอื่น
อาจจะมีการตกลงกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการฟ้องทันตแพทย์หญิงดลฤดีด้วยหรือไม่อย่างไร

ทันตแพทย์หญิงดนรดียอมจะจ่ายเงินให้แล้ว

ตรงนี้จะไปส่งผลต่อการฟ้องร้องในคดีล้มละลายหรือเปล่า
สภาธนายความบอกว่าไม่ส่งผลต่อเรื่องนี้นะคะ

ซึ่งนายวสันต์ฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่า
ถึงแม้ทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราชจะยินยอมแล้วก็ชำระเงินจำนวน แปด ล้านบาท คืนให้กับผู้ค้ำประกันแล้วก็ตาม
แต่อย่างที่บอกว่าเป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่าคู่สัญญาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยมหิดล และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอ.
ก็ยังคงมีอำนาจที่จะดำเนินการฟ้องล้มละลายได้อยู่ เพราะว่ายังคงมีเงินส่วนต่างที่เหลือคือ ยี่สิบสอง ล้านบาทหลังจากที่หักเงินที่ได้รับจากผู้ค้ำประกัน แปด ล้านบาทแล้วนะคะค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามหลายคนถามประเด็นนี้มาเยอะเหมือนกันว่า ถ้าฟ้องล้มละลายแล้วเนี่ยก็น่าจะมีผลกับการใช้ชีวิตของเธอที่สหรัฐอเมริกา
เรื่องนี้ค่ะทางทนายบอกนะคะว่าการฟ้องล้มละลายจะมีผลเฉพาะภายในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น ไม่มีผลกรณีที่ทันตแพทย์หญิงดลฤดีอยู่ในต่างประเทศค่ะ
ซึ่งถ้าหากทันตแพทย์หญิงดลฤดีเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย ถึงจะถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับคดีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของผู้ค้ำเนี่ยเมื่อชำระแล้วสามารถที่จะไปไล่เบี้ยเอากับ
ตัวคนที่เราชำระหนี้ให้เขาไปได้ครับนะกฎหมายนี้เรียกได้โดยที่เรียกว่าถ้าไม่ได้กำหนดกันเป็นลายลักษณ์อักษรก็ให้เรียกได้ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับตั้งแต่วันที่เราเสียเงินไปให้แทนเขานั่นนะครับ ส่วนกรณีที่ทันตแพทย์หญิงนั้นมีพฤติกรรมชัดเจนว่าจะไม่ชดใช้ทุนตามสัญญาเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้นายวสันต์บอกว่าก็ถือเป็นข้อสังเกตว่าทำไมคู่สัญญาถึงไม่ฟ้องร้องในคดีอาญา
เพราะว่าถ้าหากฟ้องร้องก็จะส่งผลให้มีความผิดในข้อหาช่อโกง
ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วเรื่องฟ้องคดีอาญาเขาตั้งข้อสังเกตกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่า
ถ้าหากฟ้องคดีอาญาปุ๊บมีผลถึงสหรัฐอเมริกาทันที
ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องของทั้งระบบเลยนะคุณรัชพร

ทั้งระบบเรื่องของการให้ทุนการศึกษาว่าเอ๊ะต่อไปนี้แล้วเนี่ยใคร

สิ่งที่น่าเป็นห่วงหลายคนพูดกันแสดงความคิดเห็นกัน

ใช่ ใจดำในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำใจเพียงแต่ว่า
ทุกคนก็กลัวแล้วก็ต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้
นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือสกอก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าสกอได้ดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอดนะ

เป็นผู้ดำเนินการแทนสกอในการฟ้องล้มละลาย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และอายการได้ยื่นฟ้องต่อสารล้มละลายไปเรียบร้อยแล้ว

เป็นคดีหมายเลขดำที่ลอลิงสาม
ส่วนกรณีที่นักวิชาการออกมา
แสดงความคิดเห็นว่าการฟ้องร้องล้มละลายไม่มีประโยชน์นั้น

ขั้นตอนการฟ้องล้มละลายถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สามารถทำได้
ซึ่งภายหลังที่ได้มีการฟ้องล้มละลาย

เนื่องจากเป็นการฟ้องล้มละลายที่ไม่ใช่การทุจริต
หากเป็นการฟ้องล้มละลายจากการทุจริต
จะมีอายุความถึง สิบ ปี

ถ้าหากทันตแพทย์หญิงดนรดีไม่เข้ามาในเมืองไทย
การฟ้องร้องเป็นบุคคลล้มละลาย

เพราะคำพิพากษาเป็นไปตามกฎหมายไทย
ไม่มีผลผูกพันนอกราชนาจักร

ให้ข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ค่ะ

เพราะการที่เราส่งนักเรียนไปเรียนเนี่ย
มีความคาดหวังว่าจะกลับมาเป็นอาจารย์ที่ดี
เราอยากได้นักเรียนทุนกลับมาเพื่อสอนหนังสือ
ทำงานตามเวลาที่ได้ระบุไว้ในสัญญา
การฟ้องร้องล้มละลายเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ที่ผ่านมาจากผู้รับทุนของสกอกว่า ห้าพัน คน
โครงการทุนพัฒนาอาจารย์สาขาขาดแคลน สิบหก สาขา
มีคนผิดสัญญาเพียง ยี่สิบสาม คน

มีครอบครัวหรือสอนไม่ครบเวลา
แต่ขอเปลี่ยนเป็นการชำระเงินแทน
มีกรณีนี้กรณีเดียวเท่านั้น
ที่ไม่มีการใช้ทุนและไม่มีการใช้ชำระหนี้เป็นเงินแทน
นี่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย ค่ะ